มาดูเรื่องของเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ
มาคำนวณกันหน่อยคำนวณจากมะพร้าว

อ่าคำนวณจากความแปลกของมะพร้าวนะคะ
เขามีลักษณะคล้ายกับเสียญพญานาค

ซึ่งมะพร้าวอยู่ในวัดแห่งหนึ่ง

เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่าคล้ายจริงหรือเปล่า

บรรยากาศที่ชาวบ้านก็ไปกราบไหว้บูชาตามความเชื่อนะครับ
ที่เขตเทศบาลนครอุบลราชธานี
เขาไปขอเลขเด็ดจากต้นมะพร้าวน้ำหอม
รูปร่างคล้ายพญานาคเก้าเซียน
ความสูง ยี่สิบ เซนติเมตรเท่านั้นเอง
อยู่ในสวนหย่อมวัดพลแพนตำบลในเมือง
หลังจากทราบข่าวที่มีคนขับรถตู้ได้เลขเด็ดไปจากต้นมะพร้าวต้นนี้
แล้วก็ถูกรางวัลกว่า สองหมื่น บาทนะคะ

เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานีบอกว่าตนเองมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
ขับรถตู้ด้วยค่ะระหว่างที่ไม่มีงานก็มาจอดพัก
อยู่ภายในวัดนี่แหละเมื่อสองสัปดาห์ก่อน
สังเกตเห็นต่อต้นมะพร้าวที่แห้งตายแล้ว
มีใบงอกออกมา ตอนแรกไม่ได้สนใจอะไรนะคะ ต่อมาใบมะพร้าว ครับ
ก็เริ่มเจริญเติบโตขึ้นและมีลักษณะคล้ายกับพญานาคเก้าเซียน
ก็เลยชวนเพื่อนที่ขับรถตู้มาดู
แล้วก็บอกปากต่อปากทางวัดเอาไม้ไผ่มากั้นไว้ค่ะ
เพื่อไม่ให้มีผู้มาขอเลขเด็ดไปจับ
ที่ผ่านมามีคนถูกรางวัลไปแล้วหลายรายนะคะ
ซึ่งเขาเองก็ถูกรางวัลไม่ใช่ในประเทศไทยนะ
ไปถูกของที่ประเทศลาวเพื่อนบ้านนะคะ

แล้วก็อ้างว่าต้นมะพร้าวนาคีนี้
เกิดขึ้นจากพ่อปู่เดินทางมาจากลาว
แต่ว่าเหนื่อยก็เลยหยุดพักที่วัดพลแพน

ส่วนเลขเด็ดประจำหนึ่งธันวาคมนี้นะคะ
บางคนก็เห็นหลายเลขเหมือนกันนะ
อันนี้คือต้องย้ำว่าเขาบอกมา

ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคุณผู้ชมนะคะ
เขาบอกว่าดูดีมีโชค
เขาเขียนไว้แบบนี้นะครับ

เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ